เดี๋ยวข้อการเมืองจะถามว่าเอ๊ะพลังประชารัฐวันนี้ไม่ปราศัยใหญ่โค้งสุดท้ายเหรอ

เวทีจบไปแล้วเราก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกัน
บิ๊กป้อมครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักแคนดิเดตนายกของพักด้วย
วันนี้ฉายเดี่ยวบนเวที
ป้อมประกาศให้คนที่มาฟังขอให้เลือกบิ๊กป้อมเป็นนายก
ขอทำเป็นภารกิจสุดท้ายในชีวิตเพื่อประชาชนครับ

แหมอย่างนี้ค่อยจะใจชื้นหน่อยนะครับ
มีเพียงภารกิจเดียวที่จะเป็นภารกิจสุดท้ายในชีวิตผม

สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ประเทศไทย

ทุกนโยบายที่ผมรับปากพี่น้องประชาชน
ผมจะทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ผมจะทำเชื่อผมจะทำทันที
โดยที่จะให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นนะครับว่า

นี่เวทีปราศัยนะฮะโค้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายวัดอ่า
ปราศัยใหญ่ของพักพลังประชารัฐนะครับนี่คือสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
เป็นจุดอาคารกีฬาเวทสองนะฮะ อ่านี่ก็มีบรรดาผู้สนับสนุนพรรคนะครับ ค่ะ
กองเชียร์ของพักนะครับ จะเห็นว่าในงานเนี่ย
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักแคนดิเดตนายกของพัก
ขึ้นเวทีฉายเดี่ยวคนเดียวเลยนะฮะ นี่ยืนคนเดียวเลยเห็นไหม
อ่าโชว์ความแข็งแรง แล้วก็ประกาศคำมั่นสัญญาว่า
ทุกนโยบายที่พักพลังประชารัฐหาเสียงไว้
จะทำให้สำเร็จเพราะ หัวหน้าพักเนี่ย
แคนดิเดตนายกของพักเป็นคนไม่มีภาระ
โสดจึงคล่องตัวบิ๊กป้อมเคยบอก
ทำอะไรก็แบบไม่ต้องไปติดขัด
ไม่มีธุรกิจอะไรด้วยตลอดแปดปีที่ผ่านมา

สามารถประสานพูดคุยได้กับทุกฝ่าย
แม้คนเห็นต่างก็คุยได้นะฮะโดยไม่มีอคติ
ขอให้มั่นใจได้ว่าพลเอกประวิทย์นี่แหละ
ปกป้องประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ตอบแทนคุณแผ่นดิน
ในช่วงสุดท้ายของชีวิตได้
นี่แหละครับพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าขอให้เชื่อมั่นว่า
พลังประชารัฐจะสามารถนำพาประเทศไปสู่ความรุ่งเรือง
แล้วหากเลือกพลเอกประวิทย์เป็นนายก
ประเทศชาติจะไม่วุ่นวายจะก้าวข้ามความขัดแย้งไปได้อย่างแน่นอน
จากนั้นบนเวทีก็ปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพร่วมกันนะฮะ
นี่สอสอนะครับผู้สมัครสอสอนะฮะ
ตัวแทนของพักนะครับ ทำสัญลักษณ์

อาจจะทำมือยากหน่อยแต่ทำได้ค่ะ
แล้วนี่ต้องอย่างนี้เดี๋ยวนี้นี่บิ๊กป้อมก็ต้องเซลฟี่

วันนี้ขอไม้เซลฟี่เลยนะฮะพลเอกประวิทย์บอกนะครับ
จะได้เห็นภาพได้ไกลหน่อย
ปราศัยเสร็จครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากจบเวทีปราศัยของพักพลังประชารัฐ
เมื่อสักครู่นี้เห็นคุณชูวิทย์ไปเวทีของพรรคภูมิใจไทยใช่ไหม ค่ะ
ก่อนจะไปที่นั่นเนี่ยนี่มาที่นี่ก่อน
ดักรอพลเอกประวิทย์อยู่หน้าอาคารกีฬาเวทสอง
คุณชูวิทย์ก็มาถามเหมือนกับที่ไปมาทุกพัก
ค่ะถามคำถามเดียวกันค่ะเกี่ยวกับจุดยืนเรื่องของกัญชา
จะสนับสนุนกัญชาเสรีไหมครับท่าน
ผลเอกประวิทย์บอกว่าสนับสนุน
แต่ให้ใช้ทางด้านการแพทย์เท่านั้น
แถมตบท้ายฝากคุณชูวิทย์ด้วย อยากให้เป็นนายกก็เลือกผมสิ
ครับ ไปใช้ทางการแพทย์
ไม่ใช้ทางเสรีไม่ไปเสพ ท่านถ้าท่านได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ในครั้งหน้าเนี่ยผมในฐานะประชาชนขอฝากท่านให้ดำเนินการ
ให้ไปทางการแพทย์นะครับ อ่านอย่างเดียวนะครับ
ขอให้ท่านอาญาชมนะ ไม่ต้องเลือกผมดิ เอาผมเลือกเลย
นี่ คุณชูวิทย์บอกขอ
ได้เป็นนายกจะได้ไปผลักดันกัญชาทางการแพทย์

แต่บิ๊กป้อมบอกอยากให้เป็นนายกต้องเลือกด้วยนะ

แต่คุณชูวิทย์สนับสนุนทุกพักที่ไปคุยด้วยเลยนะ

นี่ฮะทุกผู้ชมครับคือนักข่าวก็ถามพลเอกประวิทย์ต่อนะครับว่า
คิดอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของคุณชูวิทย์ในครั้งนี้นะครับ
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็เห็นด้วยนะ กัญชาเนี่ยต้องใช้ทางการแพทย์
ไม่ใช่แบบเสรีแบบทุกวันนี้
เดี๋ยวว่ากันต่อนะการเมืองเนี่ยเดี๋ยวมีให้ติดตามต่อ